ร้องได้ให้ล้าน
องได้ให้ล้าน
น้ำมูลไหลหลัง
สองฝากฝั่งอุบลวารี
แววเสียงแคนเสียงพิน
ซึ้งใจอ้ายบ่ลืมลง
และเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท
คุณสุนันร้อง

และสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดก็เกิดขึ้นจนได้

เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าท่อนที่ร้องผิดคือท่อนไหน
ตาเมื่อมอง
น้ำมูลไหลหลัง
ไปไปวังวัง

เพราะฉะนั้นเพลงนี้คือเพลง

รักวันเข้าพรรษาของคุณเฉลิมพลมาลาคำนะครับ
ร้องผิดในเพลงที่ห้านะครับ
คุณสุนันมีเงินสะสมอยู่ในเพลงที่สี่
เพราะฉะนั้นเหลือครึ่งหนึ่ง
วันนี้คุณสุนันนะครับรับไป

เป็นเงินที่ลูกผู้ชายคนนี้นะครับ
เขาต่อสู้แล้วเขาทำให้กับครอบครัวของเขาเป็นเงินที่ไม่น้อยทีเดียว
เท่ากับเงินเดือนสองเดือนของคุณสุนันเลย
พี่สุนันคะตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง

นี่ก็คือมันเป็นเกมการแข่งขัน
มันมีสองด่างก็คือได้กับไม่ได้เท่านั้นเอง นะครับ เดี๋ยว ถามความรู้สึกคุณเฟื่องฟ้าหน่อยเป็นไง ครับ ค่ะ วันนี้พี่สุนัน มานะ ค่ะ
วันนี้คุณสุนันเต็มที่แล้ว บ่เป็นอย่างจ้ะ

วันนี้นะครับร้องได้ให้ล้านของเรานะครับ
ต้องขอขอบคุณนักสู้ชีวิตคนนี้นะครับ
วันนี้เขามาสู้ชีวิตแล้วนะครับ
ให้เราเห็นถึงความมุ่งมั่น

ขอขอบคุณมากเลยนะครับคุณสุนันนะครับ

วันนี้ได้ไปสามหมื่นก็จะเอาไปช่วยเหลือลูกแล้วก็แฟนครับ

ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วอีกหนึ่งครอบครัว
เราก็ยังคงเดินหน้ากันต่อไป
นักสู้ชีวิตขึ้นมาต่อสู้กันบนเวทีแห่งนี้
ที่มาจ่อรออยู่ตรงนี้นะคะเป็นคู่แม่ลูกที่ต้องช่วยเหลือจุนเจือกัน
แม่ก็ต้องช่วยลูกลูกเองก็ต้องช่วยแม่เช่นเดียวกัน
มีกันแค่สองคน ชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไปชมภาพชีวิตกันเลยครับ สองคน

ชื่อน้องป๊าป่าค่ะ แฟนแยกกันอยู่นานแล้วค่ะ
ขายปลาตากแดดปลาทอดจานละสิบบาทอะไรอย่างนี้ค่ะ

ตอนเช้าตื่นมาก็ไปลงตะคัดที่คลองพอไปลงตะคัดเสร็จถ้าปลาไม่ติดเราก็จะไปขอซื้อเขา
ห้าโลสิบโลค่ะมาทอดขายใส่จานจานละยี่สิบบาท
มันหากำไรไม่ได้พี่ เพราะว่า รายวันพอจะขายหมดลงห้าร้อย
หลายวันพอจะมันมันก็ หลายวันอะ
หนูเคยอดพี่หนูเคยทำกระเป๋าตังค์หาย
หนูมีตังค์อยู่ในกระเป๋าหนูเก็บไว้ประมาณเจ็ดแปดเดือน
ห้าพันพี่รวมเหรียญด้วยนะนับแล้วอะ หนูขายของ
วันละห้าบาทสิบบาทลูกชิ้นทอดลูกชิ้นปิ้ง
แล้วหนูก็เอาตังค์ใส่กระเป๋าเสื้อไว้ แล้วมันก็ตกตกหายไป
หนูกลับมาบ้านหนูก็ร้องไห้เลยหนูก็วิ่งกลับไปขับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
วิ่งหาเป่าตังค์หนึ่งรอบแล้วหนูก็หาไม่เจอ
หนูก็เลยบอกลูกว่า ลูกแม่ทำกระเป๋าตังค์ให้นะ
แม่เขาก็ร้องไห้ใหญ่เลยครับเขาก็ร้องประมาณสองชั่วโมง
ผมก็ปอบเขาครับ ปอบบอกว่าแม่ไม่ต้องเครียดครับ
วันนั้นก็มีมาม่าอยู่สองซองครับมีช้อนสองคันถ้วย
แล้วก็ต้มมาม่ากินกันครับ แล้วก็กินมาม่า
เราไม่ได้กินข้าวอยู่สามวันค่ะ
วันที่กระเป๋าตังค์หายเราสองคนแม่ลูกก็ ไม่ได้พูดอะไรกันมาก
ก็ได้แต่นั่งมองหน้ากันแล้วเราก็ร้องไห้กันสองคน
ก็สงสารเขาอะ หัวอกคนเป็นแม่พี่ ก็อยากให้ลูกอิ่ม
ตัวเองจะอดจะเหนื่อยยังไงก็
ช่างมันเถอะ ขอให้ลูกอิ่ม พอแล้ว
เคยมีข้าวผัดอยู่กล่องครับ แม่เขาก็ให้ผมกินคนเดียว
แล้วแม่เขาก็ บอกป๊ากินไปเถอะไม่ต้องห่วงแม่
เดี๋ยวแม่ทำจัดร้านก่อน
หนูเป็นหนี้ค่าเต็นต์มือสองกับถังน้ำแข็ง
หนูยืมตังค์เขาไปซื้อมาค่ะเข้าๆก็สามพันค่ะ
สามพันสำหรับหนูมันเยอะมากค่ะพี่
เพราะว่าวันเราขายไม่ได้ขนาดนั้นนะพี่
เราขายไม่ถึงสามพันเราขายของได้หลักร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยก็ขายได้แค่นั้นครับพี่
พยายามที่จะเก็บเงินแต่พี่เขาดีมาก
เขาบอกมีแล้วค่อยให้แต่ว่าหนูก็รู้สึกอึดอัดใจค่ะ

ทุกวันนี้ก็เป็นห่วงลูกค่ะเรื่องมันไม่เหมือนเด็กคนอื่น
เขาไม่มีความล่าเริง ไปไหนก็ต้องติดท้ายแม่ไปตลอด
เขาไปจับปลาด้วยค่ะเขาว่ายน้ำยังไม่เป็น
เขาก็จะใช้ห่วงยางบ้างกะหล่อนบ้าง
ถ้าได้เงินมาก็อยากจะให้เขามี
อย่างที่คนอื่นเขามีให้เรียนสูง
เพราะว่าเราไม่อยากให้ลูกเรียนน้อยเหมือนเราค่ะ
แม่รักป่านะ โตขึ้นต้อง
อย่าเป็นเหมือนแม่ ตั้งใจเรียนเรียนให้เก่ง

ดูภาพชีวิตมา ทั้งหมดเนี่ย

ลูกจ๊ะอย่าเป็นเหมือนแม่อย่าจนเหมือนแม่
นี่คือสิ่งที่ออกมาจากปากคนเป็นแม่

เรามาพบกับเธอเลยนะครับ
คุณปลานะครับแม่ค้าขายปลาที่มาสู้
เพื่อลูกชายครับเชิญครับ
สวัสดีครับคุณปาเชิญตรงนี้เลยครับ เอาละครับ
ก็ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ

ก็ต้องมากับลูกชายนะครับ

เป็นพี่ที่อยู่ข้างร้านค่ะ
มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ขอต้อนรับนะครับสวัสดีนะครับทั้งสองท่าน
สวัสดีครับ น้อง

เห็นบอกน้องเป็นเด็กที่ไม่ร่าเริงเลยพี่ปลาพี่ปลา

เขาต้องมาช่วยทำงานนะ

ช่วยจัดร้านจัดอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเป็นเพราะอะไรลูกเราถึงไม่ล่าเริง

เขาก็ต้องอยู่ช่วยมาช่วยแม่

ลำบากขนาดไหนครับชีวิตวันหนึ่ง
มันก็คนหน้าเช้ากินค่ำ

ตื่นเช้าก็ต้องไปไปขับซาเล้งไปดูก่อนว่าตรงไหนน้ำมันแห้ง

ไปดักตะคัดก็คือไปจับปลานะ

อันนี้ถ้าเราถ้าเราจับได้แล้วเราก็มันก็เหมือนจะเราไม่ต้องลงทุนไงพี่
ถ้าได้เราก็มาทำจานขายใส่จานขายจานละยี่สิบ
ถ้าปลาเราขายไม่ได้หลายวันหลายวันคือหลายวันเข้าแล้วปลามันก็จะตัวนิ่มลง

คือเป็นการถนอมอาหารก็คือทอดซะเลย

รายได้เป็นไงคะ
มันมันคาดมันคำนวณไม่ได้ค่ะถ้าขายดี ก็ได้แต่ถ้าก็ได้กำไร
สมมุติขายดีเลยวันนี้ได้กี่บาท

แล้วอย่างขายแบบได้น้อยสุดเลยได้กี่บาท
ร้อยกว่าบาทก็ถ้าจ่ายค่าที่ก็หมดบางทีก็มี
ก็คือวันหนึ่งแทบจะไม่มีเงินเหลือแล้วล่ะ

แล้วกว่าจะเก็บเงินได้ถึง ห้าพัน บาท

จะเอาไปแบบจ่ายพวกเข้าอุปกรณ์การเรียนลูก
เพราะว่าช่วงนั้นมันปิดเทอมเราก็เก็บไล่เก็บเงินไว้
พอเปิดเทอมเราก็ต้องมีข้าวอุปกรณ์ค่ะ

มันทุดแล้วพี่

คือ ดันมาหายตอนที่มีเงินเก็บเยอะด้วย

บอกกับแม่ว่าไม่ต้องเครียด แล้วบอกอะไรอีกลูก
ก็มันก็เหลือมาม่าสองซองครับผมก็กินกับแม่
ป่าจ๋าแม่ทำเงินหายหมดเลยตอนนั้นโกรธแม่ไหมคะ

ข้าวอยู่กี่วันนะลูกตอนนั้นน่ะ

นั้นวันที่แม่ตังหายป้าป่านั่งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับแม่

แม่บอกให้ผมกินให้อิ่มมื้อเดียวไปเลยครับ
แล้วเริ่มต้นหาเงินใหม่ยังไงฮะคุณป่า
ก็คือแล้วเราก็ไปกู้ตังค์เขา
ทีละห้าร้อยทีอะไรอย่างนี้
กู้ตังค์เข้ามาเพื่อจะมาลงทุนก่อน

เพราะว่าเราต้องมีเต็นต์มีอะไรมีถังน้ำแข็ง
เพราะว่าเราไม่มีของพวกนี้เราก็ขายของไม่ได้พี่
แม่ทำอะไรบ้าง ขายปลาครับ

ช่วยตั้งร้านครับ
คุณแม่บอกว่าป้าป่าเป็นเด็กไม่ล่าเริงเลย

นิดหน่อยครับ
คือเด็กเราก็ไม่ได้ ใช้ชีวิตวัยเด็ก

มันก็น่าสงสารน่าเห็นใจมากทีเดียว

แต่ว่าก็ต้องมาช่วยคุณป้า

แล้วตอนนี้คุณป่าเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่บ้าง

ยืมพี่คนข้างร้านค่ะ

ก้อยเป็นเจ้าหนี้ที่ใจดีนะเห็นพี่ปาบอก
ก็สงสารเขาอะค่ะ ข้าวข้าวตอนเช้าก็หุงเผื่อเขา

ก็สงสารเขาเห็นเขาทำมากินดีอะ
แฟนก็บอกเออหุงข้าวเผื่อมันด้วย
สงสารมันไหนก็ช่วยมันแล้วช่วยมันเต็มที่
เขาว่างี้หาที่ขายให้ด้วยขายตรงนั้นแหละ

ตัวป้าป่าเองเนี่ยป้าป่าหนูเป็นเด็ก
ที่แบบเห็นโดยที่ไม่ต้องพูดเลยอะ อมทุกข์อะไรปานนั้น
ลูก มานี่มา มาขึ้นมาบนนี้เถอะมา

เป็นยังไงไหนเล่าให้ฟังสิ
เป็นไงลูกมายืนข้างแม่นี่ตรงนี้มา

หนูเสียใจไหมที่เกิดมาแล้วแม่เราจนอย่างนี้ป๊าป๋า

ป่าครับโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ

เป็นอะไรก็
ได้นะ แต่ว่าต้องช่วยแม่ ครับ
ป่าเด็กผู้ชายนี่เขาก็ต้องเล่นอะไรล่ะ
ฟุตบอล ปั่นจักรยาน
อยากได้อะไรมั่งอะมีของที่เราอยากได้บ้างไหม?
ครับ ผมอยากได้จักรยานกับคันเบ็ดครับ เอา อยากได้อะไร เอาไหม ซื้อให้ เอาเปล่า จักรยาน
เอาไว้ขี่ไปไหน ไปตกปลาครับเอาไปตกปลา

แต่รายการของเราไม่ได้มีจักรยานให้คุณปลานะครับ

มาออกรายการของเราสูงสุด
ถึงหนึ่งล้านบาท

จากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ
ต้องการสองหมื่นบาทค่ะ

ตั้งแต่เรา จัดมา น้อยมาก

แล้วก็มาให้กำลังใจคู่แม่ลูกคู่นี้ในครั้งหน้าเพราะว่าวันนี้
เราจะหยุดกันเพื่อเป๊กจะไปซื้อจักรยานให้เขาก่อน อ่า เดี๋ยวคราวหน้าเอามาขี่โชว์บนนี้
เอาละครับวันนี้ เราก็ได้ทราบเรื่องราวชีวิตนะครับ
ของคุณปลากันไปพอสมควรแล้วแต่น่าเสียดายนะครับ
เวลาของเราหมดลงก็ต้องมาเป็นกำลังใจให้กับคุณป่า
แล้วก็น้องป้าป่ากันต่อไปนะครับดูสิว่าเธอต้องการเงินทุนไปสู้ชีวิตสองหมื่นบาท
เธอจะทำสำเร็จไหมกลับมาพบกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตได้ใหม่นะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ผู้หญิงเรามีเรื่องช้ำอยู่ไม่กี่เรื่องอะค่ะ
ถ้าไม่ใช่เรื่องแฟนก็ต้องเป็นเรื่องลูกแล้วผู้หญิงคนนี้สองเรื่องค่ะ
เลี้ยงลูกมาคนเดียวตั้งแต่ลูกยังเล็กเลยไหมคะ
เลี้ยงมาคนเดียว เหนื่อยค่ะ เหนื่อยไหมคะ
พ่อเด็กไปไหนคะพี่ สงสารลูกอย่างเดียวล่ะค่ะ
อย่างอื่นไม่เท่าไหร่ มานี่ก็มาสู้เพื่อเขาอยู่แล้วค่ะ
รักที่เธอเขียนใส่ใจฉัน เอาจริงพออินโทรขึ้นมา
มันเกิดอะไรขึ้นในใจของพี่ คุณปลา ร้อง